นายไกรสอนกองฉลาดผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นเข้าเยี่ยมชม
และให้กำลังใจผู้นำชุมชนและชาวบ้านจาก ยี่สิบหก อำเภอ
ที่กำลังเนรมิตสนามหน้าสารกลางให้เป็นชุมชนเฮือนโบราณ ยี่สิบหก หลัง
หรือบ้านในสมัยโบราณที่ชาวขอนแก่นเคยสร้างแล้วก็อยู่อาศัยมาในอดีต
เป็นบ้านไม้ทั้งหลังยกพื้นสูงซึ่งทุกคนต่างขมักเขม่นสร้างบ้านแปลงเฮือน
เพื่อให้เสร็จทันก่อนเปิดงานไหมขอนแก่นในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
ที่จะมีขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายนถึง สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รวม สิบสอง วัน
นายไกรสรผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นเผยว่าการจัดงานไหมในปีนี้ต้องเป็นงานเทศกาลไหมที่แสดงเอกลักษณ์ความสวยสดงดงามของผ้าไหม
เพราะจังหวัดขอนแก่นถือได้ว่าเป็นแหล่งรวมผ้าไหมที่สวยงามจำนวนมาก
ส่วนการสร้างบ้านโบราณที่เป็นของดีวิถีอีสานก็ถือเป็นซอฟต์พาวเวอร์ที่จะนำมาเสนอให้สาธารณชนได้รู้ว่าขอนแก่นมีดีในทุกๆด้านทั้งอาหารผ้าไหมขนบธรรมเนียมรวมถึงประเพณีที่สืบทอดกันมาจนถึงปัจจุบัน